พูดถึงอิงฟ้านะคือต้องบอกว่า

กลายเป็นคนบันเทิงที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ
คือต้องบอกว่าปีสองพันยี่สิบสองเนี่ย

อันนี้ก็ไม่เกินจริงคุณผู้ชมค่ะเพราะอะไร

เราไปติดตามความสำเร็จของอิงฟ้าจากรายงานพิเศษกันค่ะ
อิงฟ้ารุเทมฮาระคอร์
มิสแกรนด์ กรุงเทพมหานคร มงกุฎจากเวที Miss Grand Thailand กลายเป็นประตูบานสำคัญ
ที่ทำให้อิงฟ้าวราหะหรือว่าอิงฟ้ามหาชน
พุ่งทะยานขึ้นสู่แถวหน้าของวงการบันเทิง
เส้นทางความฝันที่อิงฟ้าพยายามมาตั้งแต่วัยเด็กและสำเร็จอย่างเกินคาด
อิงฟ้ากลายเป็นนางงามที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปี สองพัน
เจ้าของสินค้าแบรนด์ดังรุมดึงตัวร่วมงาน
เกิดเป็นรายได้มหาศาลเพียงหนึ่งเดือนหลังรับตำแหน่ง
อิงฟ้าสามารถทำรายได้สูงถึง ยี่สิบ ล้านบาท
และตอกย้ำความนิยมด้วยค่าตัวสูงเฉียดหลักล้าน
ภายในระยะเวลาการทำงานเพียงแค่๑ชั่วโมง
กระแสฟีเวอร์ของอิงฟ้ายังถูกการันตี
ยอดผู้ติดตามในอินสตาแกรมที่พุ่งแรงสุดขีด
เธอมียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นกว่า สอง ล้านแอคเคาท์
รวมไปถึงรางวัลจากมหาชนหลายแขนง
ตลอดทั้งปีอิงฟ้าเดินสายกวาดรางวัลแบบนับไม่ถ้วน
มิหนำซ้ำการเป็นตัวแทนประเทศไทย
ที่สามารถคว้าตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง
เป็นคนบันเทิงที่ยืนหนึ่งอย่างไร้ข้อกังขาในปีเสือ
ต้องมีความอดทนความพยายามความมุ่งมั่นจริง
เพราะว่ากว่าจะมีวันนี้มันไม่ได้โชคช่วย

แล้วก็ต้องใช้ความพยายามของเราให้ได้มากที่สุด
ที่จะก้าวขึ้นบันไดแต่ละสเต็ปกว่าเราจะถึงเส้นชัยอะไร
ก็เปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เราไม่คาดคิดเหมือนกัน

หรือว่างานต่างที่เข้ามาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ลุ้นเหมือนกันว่าปีหน้าของวันนี้จะเป็นยังไง
แต่ก็ขอให้ตัวเองยังคงคุณภาพในการใช้ชีวิต
หรือว่าเรื่องงานต่างแบบนี้ไปเรื่อยก็ดีใจแล้วค่ะ

ว่าการที่ชื่อของอิงฟ้าโด่งดังเข้าถึงคนทุกกลุ่มทุกวัย
ก็คือความสามารถด้านร้องแหล่ระดับมืออาชีพ

อิงฟ้ายังเป็นนางงามที่โชว์ลูกคอหมอลำ
ได้สนุกโดนใจแฟนหน้าฮาน
ทั้งเสียงร้องที่มาพร้อมพรสวรรค์
และเสน่ห์เฉพาะตัวที่ไม่ใช่ใครก็ทำได้
ทำให้เธอมัดใจ เอฟ ซี อยู่หมัด
แต่ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องงานที่ส่งอิงฟ้าดังเป็นผู้แตกเท่านั้น
เธอยังเป็นนางงามที่หัวใจเปิดกว้างในความหลากหลายทางเพศ
และทำให้ฐานแฟนคลับของอิงฟ้าเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว
อิงฟ้าชาลอทกลายเป็นมิติใหม่ในวงการนางงามและวงการบันเทิง
และยังตอกย้ำโซโลแกนของเวที
เพราะด้วยความฮอตของอิงฟ้าไม่ว่าจะขยับตัวไปทางไหนก็เป็นกระแสได้เสมอ
ประเด็นเป็นเรื่องร้อนจนเกิดดราม่า
ในโลกโซเชียลสนใจถึงขั้นติดเทรนด์ทวิตเตอร์
และสามารถยึดพื้นที่ข่าววงการบันเทิงได้จัดเต็ม

ดังจริงปังจริงพุ่งจริง
แบบชนิดที่ว่าไม่มีใครต้านได้ในปีเสือนี้เลยล่ะค่ะ
ตบมือให้จริงเนาะ ยืนหนึ่งทุกมิติไม่เกินจริง
แล้วพี่เป็นส่วนหนึ่งที่ได้แบบว่ามีไปทำข่าวน้องอิงฟ้าบ้าง
ได้ดูประมวลภาพต่างแล้วแบบโอ้โห
คือต้องยอมรับว่าอิงฟ้าคือนัมเบอร์วันจริงอะ
ช็อตทุกโมเมนต์ทุกดราม่าทุกแบบกระแสข่าวกระแสโซเชียล

เป็นอีกหนึ่งผู้หญิงที่แบบมีเสน่ห์มากในวงการบ้านเรา
ติดตามผลงานเธอต่อไปนะคะ
เราว่าปีนี้มีอะไรใหม่แน่นอน